ข้ามสะพานบุญกันดีกว่าคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสะพานบุญแห่งนี้นะคะ
ก็คือสะพานไม้ไผ่หรือขัวแตะที่เขาเรียกตามภาษาล้านนานะคะอยู่ที่วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดนี่แหละค่ะ
สร้างขึ้นมานะคะเพื่อใช้เป็นทางเดินตักบาทในงานกระถิ่นของวัด
แล้วก็งานประเพณียี่เป็งหรือลอยกระทงที่จะถึงนี้ล่ะค่ะ
โดยท่านเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสะพานบุญที่เห็นนี้เนี่ย
สร้างขึ้นตามความเชื่อว่าจะข้ามพ้นความทุกข์โศกโรคภัย
แล้วก็ตั้งชื่อว่าสะพานบุญลอยฟ้าค่ะ
เพื่อให้ญาติโยมที่แวะเวียนมาเที่ยวเชียงใหม่มาถ่ายรูปชมความสวยงาม
แล้วก็มาเห็นกับตานะคะว่าความสวยงามแล้วก็การร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านทำได้อย่างไร
ระยะทางของสะพานนี้ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
มีกุศโลบายว่าได้ข้ามปัญหาความทุกข์ต่างไปก็จะทำให้ชีวิตนั้นรุ่งเรือง
งอกงามมีความสุขมากขึ้นนะคะ

ตักบาทพระที่เดินข้ามสะพานแห่งนี้
ก็สามารถมาร่วมงานกันได้ด้วยนะคะ

เพื่อให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
ไปกันได้ที่วัดท่าใหม่อิตะมนต์ป่าแดดอำเภอเมือง

วดูสิสวยงามเนอะ มีหลายที่นะคะที่มีสะพานบุญสวยแบบนี้นะ

เป็นการต่อบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตด้วย